ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้
อยากเจอคนดีแถวนี้มีไหมเอ่ย
อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้
อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย แม่
ก็ยืนเร่งให้เพลงมันจบเร็วเร็วเร็วเมื่อไหร่มันจะจบสักทีนะครับ
คิดว่าสักกี่เปอร์เซ็นต์หลังจากร้องจบแล้ว

กังวลตอนท้ายหน่อยใช่ไหมว่ามันจะเอ๊ะมันจะอันนี้หรือเปล่า

เพลงที่สี่นะครับมูลค่าหกหมื่นบาทนะครับ
เป็นเพลงเป้าหมายของนักสู้ชีวิตของเราน้องซีน่านะครับ
ถ้าสำเร็จก็จะเป็นนักสู้ชีวิตอีกท่านหนึ่ง
ที่ทำได้สำเร็จตามเป้าที่ตั้งไว้นะครับ
และเพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาท
น้องซีน่าร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ได้

เพลงที่
สี่มูลค่า หกหมื่น บาทนะครับ
ซีน่าร้อง

สีหน้าร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ซีน่า ร้องได้ครับ
ร้องได้ให้ล้าน

ซีน่า

ร้องได้จากเพลงของคุณดวงตา
คงทองอยากเจอคนจริงใจตอนนี้

ได้ คนที่ดีใจไม่น้อยไปกว่า
ซีน่าเลยก็คือคุณยาย คุณยายค่ะ

นะตอนนี้ให้ฟังหน่อย

ดีใจและภูมิใจที่หลาน
ซีน่าทำให้ดีที่สุดค่ะ
ชื่นใจไหม แล้วก็กราบขอบพระคุณ
รายการร้องได้ให้ล้าน
ที่ให้กำลังใจ ขอบพระคุณค่ะ ครับ

บริหารทั้งหมดของราย
การของไทยรัฐทีวีด้วยนะครับ
คุณยายได้มีความสุข
บ้าง ถือได้เป็นเรื่องที่ดี

ที่สำคัญนะคุณยายตอนนี้ก็

มาเจอกันเมื่อเวลาอันสมควร
นั่นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่

ในรายการของเราแต่เกมยังไม่จบ
ค่ะคุณยายเพลงหน้า แปดหมื่น
บาท ให้จีน่าได้ฟังก่อนแล้วค่อยตัดสินใจว่าจะเล่นหรือจะไม่เล่น
ตัวช่วยหมดแล้วนะตอนนี้ ตามกฎิกาต้องเปิดได้ฟังนะครับ
หรือว่าหนูจะหยุดเกมไว้ที่หกหมื่นแล้วกลับบ้านไปกับคุณยาย
เป๊กจะไม่ถามหนูเลยว่าหนูไหวหรือว่าไม่ไหวหนูได้กี่เปอร์เซ็นต์
ข้อนี้พี่จะให้เป็นการตัดสินใจของหนูล้วน

หยุดในเพลงที่ห้านะครับก็รับเงินที่สะสมมาในเพลงที่สี่นะครับวันนี้น้อง
ซีน่านักสู้รุ่นจิ๋วของเรารับไป หกหมื่นบาทครับ
ได้ตามเป้าพวกเราทุกคน คุณผู้ชมทางบ้านด้วยผมว่าก็คงจะดีใจไปกับน้อง
น่าด้วยที่จะได้มีโอกาสได้นำพาคุณแม่กลับมาอย่างนี้ผมก็อยากจะบอกคุณยายเอาไว้นะครับ
สิ่งที่ลูกสาวทำผมเข้าใจดีเขาก็คงไม่อยากจะทิ้งลูกไปหรอกครับเขาคงอยากจะไปหาโอกาส
อยากจะไปหาอะไรที่มันได้เงินมาจุนเจือครอบครัวแต่ว่าเขาอาจจะเดินทางผิด อาจจะคิดผิดคิดสั้นไป
ผิดพลาดไปแล้ว เขารู้ตัวแล้ว กลับมา เราก็ต้องให้โอกาสเขาแก้ตัวกลับมาเป็นคนเดิมกลับมาเป็นคนที่ดีในสังคมต่อไป
เพราะว่าลูกหลานยังรออยู่ นะครับ ค่ะ และอีกคนนึงเลยในครอบครัวนี้ที่เราจะไม่ลืมขอบคุณนะ
ต้องขอบคุณอาจารย์สมานนะอาจารย์นะที่เข้ามาอุปการะช่วยเหลือเลี้ยงดูด้วยความเมตตากรุณานะคะกลับขอบพระคุณอาจารย์ด้วย
ขอบคุณมากนะครับ ในอนาคต เราอาจจะเห็นนักบอล คนเก่ง คนนี้ก็ได้ที่กำลัง
นักสู้ชีวิตรุ่นจิ๋วของเรายังมีต่อไปเรื่อยนะครับ

ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนักสู้รุ่นจิ๋ว
ชายามิชัยรออยู่ค่ะ ครับวันนี้พวกเราทุกคนขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ทวดหนูอยู่กันสองคนค่ะ
นี่นะคะก็คือทวดเซาของหนูค่ะ อายุ เก้าสิบหก ปี
หูไม่ค่อยได้ยินนะคะ มองไม่เห็นมา สามสิบแปด ปีแล้วค่ะ
นี่คือทวดของหนูชื่อหัดค่ะ อายุ แปดสิบหก ปีค่ะ
เป็นโรคไตระยะที่สี่ค่ะ
อยากซื้อมุ้งใหม่ค่ะเพราะว่ายุงมันเข้าไปแล้วก็ไปกัด
เขามองไม่เห็นก็ตบไม่โดนอะไรอย่างนี้ค่ะ
มีวันหนึ่งค่ะ หนูก็แอบได้ยินพ่อกับแม่คุยกันค่ะ
พ่อบอกว่าแม่เรามีหนี้อยู่หกหมื่น
ตอนนั้นหนูคิดว่าหนูต้องช่วยเก็บเงินช่วยพ่อใช้หนี้ให้ได้ค่ะ
เก็บมาปีหนึ่งได้มาพันหนึ่งค่ะ
อยากได้เงินรางวัลไปซื้อมุ้งให้ทวดค่ะ
แล้วก็เอาไปใช้หนี้นอกระบบด้วยค่ะ